ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังไป

เหตุการณ์ที่เป็นกลุ่มชายชะกันไล่ตีกันแล้วก็เอามีดมาแทงลิ้นปี่

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ดูภาพภาพนี้เมื่อวานก็เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะคะ
แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคุมสถานบันเทิง
เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นคนดูแลอะไรเนี่ยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสถานบันเทิงเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ชายชะกันเนี่ยวิ่งตามแล้วก็มาชกต่อย
คนเสียชีวิตเนี่ยคือนายนาราวิทย์โปร่งสูงเนินหรือว่าเอมารีน

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือในซอยบัวขาวพัทยาใต้นะคะ
ก็เป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงทรีทาวน์
แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็ทราบว่ามีกลุ่มชายชะกันเขาไล่ตีกันมาหกคนใช่ไหม
เอ๋มารีนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีมาพอมาพลาดท่าล้มปั๊บ
กลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนไล่ตามมามาเตะมากระทืบซ้ำ
แล้วก็แทงแทงจนนอนนิ่งเลยค่ะ
ทีนี้คนเจ็บทั้งสองคนเนี่ยคือนายอมรพงศ์พงเสวตอายุห้าสิบปี
ก็โดนของแข็งกระแทกเข้าที่หน้ากระโหลกเบ้าตาก็ได้รับการกระทบกระเทือน
อีกคนนึงคือนายธานีพรมด้วงอายุสามสิบสี่ปีเป็นน้องเขยเจ้าของตลาด
ในจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละถูกมีดบาดมือ
ตำรวจเองเนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองพัทยาเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขากำลังนั่งตั้งจุดตรวจโควิดอยู่
อยู่หน้าสถานบันเทิงก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ เขาก็เอาคลิปทั้งจากมือถือจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานในที่เกิดเหตุเอามารวบรวม
ออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
คนนี้มีนายบอยสุขีพงศ์นายนิพนธ์ประคองและนายนิวัฒน์ประคอง
คนโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายแรง ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน

ทางชุดสืบเนี่ยจับกลุ่มได้คนหนึ่งคือนายนิวัฒน์
จับได้ที่ห้องเช่าอยู่ติดกับตลาดทีทราวเลย
เบื้องต้นเนี่ยนายนิวัฒน์เขาก็ปฏิเสธ
เขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาแค่ห้ามเขาแค่กันเท่านั้นเอง
มันมีความคืบหน้าด้วยคุณผู้ชมเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางผู้กำกับสพเมืองพัทยาเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานเนี้ย
จับกลุ่มนายนิวัฒน์แล้วเนี่ยเมื่อคืนตอนกลางดึกอะ
อีกสองคนก็มามอบตัวสองคนคือบอยสุขีพงศ์กับนิพนธ์ประคองมามอบตัวแล้ว
ตำรวจก็มีการสอบปากคำในบอยในบอยรับสารภาพค่ะ
ว่าเอามีดแทงเอมารีนผู้ตายจริง
แล้วก็บอกว่าเป็นการป้องกันตัวสาเหตุเนี่ยนายบอยบอกแบบนี้
ฝั่งของนายเอมารีนผู้ตายเนี่ยนะท้าทายจะมาทำร้ายบุพการีตัวเอง
ก็เลยมีการนัดเคลียร์กันมีปากเสียงกันทำร้ายร่างกายกัน
กลายเป็นเหตุชุนละมุนแบบที่คุณผู้ชมเห็นทีนี้ เบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยเจ้าหน้าที่เองก็คัดค้านการประกันตัว
แล้วเดี๋ยวจะนำทั้งสามเนี่ยไปฝากขังศาลจังหวัดชลบุรีในวันนี้ต่อไปด้วยนะคะ ครับ